เรื่องของการเมืองร้อนเอามาเสิร์ฟคุณผู้ชมในช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับ ค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากเขามีการพูดคุยกันในพรรคเพื่อไทย
เหล่าบรรดากรรมการบริหารพรรคก็มีการ
คุณหมอชนน่านนี่แหละออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า

สูตรเดิมฮะสิบสี่บวกหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็คือ
มี สิบสี่ รัฐมนตรี และบวกอีกหนึ่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ

ถ้าก้าวไกลจะเอาไปก็คือสิบสี่บวกหนึ่งเหมือนกัน บวกนายก
รัฐมนตรีบวกประมุขฝ่ายบริหารก็คือ

เมื่อวานที่ประชุมเพื่อไทยก็ร้อนแรง
ขณะที่คุณพิธากำลังยกประทูอยู่
ใช่ไหมไปพบพี่น้องประชาชน

แล้วแน่นอนว่าพอเมื่อมีการออกมาแถลงของพรรคเพื่อไทยแบบนี้
และกลายเป็นหลังจากนั้นก็มีทางด้านของรองโฆษกของพรรคก้าวไกล
ก็แจ้งผ่านกรุ๊ปไลน์ของสื่อมวลชนค่ะคุณพักขมลค่ะหนุนอนันต์
เมื่อคืนกลางดึกเลยค่ะเพราะเอาจริงแล้วในเช้าวันนี้
ช่วงสายของวันนี้คือทางด้านของเพื่อไทยและก้าวไกล
เขาจะต้องพูดคุยหารือกันใช่ไหม อ่าแล้วปรากฏว่า ใช่ใช่
ข้อความที่แจ้งกับสื่อคือขอเลื่อนออกไปก่อน
เรื่องของการประชุมคุยกันระหว่างก้าวไก่และเพื่อไทย
หากมีกำหนดการใหม่จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้ง
โอ้โหคุณผู้ชมฮะกลายเป็นประเด็นเลยฮะ
คือแจ้งให้สื่อมวลชนทราบแค่ข้อความตรงนี้นะ
แต่สื่อทุกสื่อแล้วก็ประชาชนที่รับทราบข่าว

ตีความว่าเนี่ยตกลงกันไม่ลงดิวกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้

หรือว่าแต่ละพักต้องไปคุยกันอีกคุยกันเองก่อนหรือเปล่า
แต่ทีนี้สื่อมวลชนนะคะเขาก็ไปปักหลักกันที่พักเพื่อไทย
คุณอยากไปดูหน่อยไหมว่าช่วงเช้าเป็นยังไง

บอกว่าผู้สื่อข่าวบอกอุ้ยยังไม่มีเลย
ไม่เห็นใครเลยโดยเฉพาะบุคคลสำคัญของพักค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งกับผู้สื่อข่าวผ่านทางโทรศัพท์ว่า
การประชุมของแปดพักเนี่ยซึ่งเขานัดกันวันพรุ่งนี้นะ
ขอเลื่อนไปเป็น สามสิบ มิถุนายนค่ะ ก็ขยับไปทีละวันทีละวันนะนะ ก็กลายเป็นประชุมสองพรรคจากวันนี้เลื่อนไปไม่มีกำหนดประชุมร่วมแปดพรรคจากเดิมเป็นพรุ่งนี้ก็จะขยับไปเป็นวันศุกร์ ครับพรุ่งนี้ อืม
และวันนี้เนี่ยหลังช่วงเวลาสี่โมงเย็น
หัวหน้าพักเพื่อไทยเดี๋ยวจะเดินทางเข้ามาในที่ทำการพักค่ะ
ส่วนทางด้านนะคะของคุณหมอชนน่านค่ะ
ก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวผ่านทางโทรศัพท์

แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิดชื่อแคนดิเดตประธานสภาเพราะผู้สื่อข่าวถามด้วยไง
ก็พูดถึงเรื่องนี้ยังยังไม่ต้องมาเปิดเรื่องนี้กัน
ต้องหรือจะต้องมีการมาแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็ยังไม่จำเป็น
เรื่องจากการหารือยังอยู่บนพื้นฐานของประชาธิปไตย
กองเชียร์อาจไม่เข้าใจทัวร์อาจจะมาลงที่พัก
แต่ถ้ามัวแต่ไปเอาใจใครสุดท้ายแล้วความเป็นประชาธิปไตยจะไม่มี
คือหมอโชน่าก็ไม่ปิดกั้นในการให้สัมภาษณ์สื่อนะ
เมื่อเช้านอกจากให้สัมภาษณ์สื่อไทยรัฐแล้วนะฮะ
หมอชนนั่นก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งนะครับ
ประธานสภาที่ผ่านมามันเพิ่งเริ่มต้นไปเพียงครั้งเดียว
จำได้ไหมไปครั้งเดียวเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นทางแต่ละพักก็เอามาทบทวนกันกลับมาประชุมกับพักของตัวเอง
คุณที่บอกว่าครั้งเดียวนั้นตอนนั้นที่มันได้ข้อสรุปมาว่าอะไรนะ
ประธานสภาก็คือของก้าวไกลส่วนรองประธานสองรองก็เป็นของเพื่อไทยไหม
เออนะฮะแต่ทีนี้พอกลับมาคุยกับพัก
พักเราก็เป็นระบบพักการเมือง

มีสมาชิกพักมีผู้สนับสนุน
ดังนั้นเมื่อสมาชิกและผู้สนับสนุนเห็นว่ามันต้องเป็นอย่างไร
คือเพื่อไทยต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
เราก็เอากลับไปคุยกับก้าวไกลอีกครั้งก็เท่านั้นเอง
อันนี้ก็คือมติเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงมติอะไรเลย
ส่วนมติที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่ทีนี้ถ้าดันสิ่งที่เราอยากได้ไป
คือเพื่อไทยขอประธานสภาไปให้ก้าวไกลประชุมกัน
แล้วก้าวไกลว่ามาไงเดี๋ยวก็กลับมาประชุมกับพักอีกทีนึง
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ประธานสภาของเพื่อไทย

ไม่ยืนยันหมอชนน่านยืนยัน
ประเด็นนี้ไม่นำไปสู่ปัญหาความแตกแยกของทั้งแปดพักร่วม

นะ เออ อื มแต่คุณรู้ไหมว่าในขณะเดียวกัน
เมื่อเป็นแบบนี้มันก็กลับมีอีกมุมนึง
เมื่อพักก้าวไกลแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้

เขาเปิดชื่อคนชิงตำแหน่งประธานสภา
คือฝั่งหมอชนน่านบอกว่าไม่เปิดไม่เปิดถูกไหม
แต่ว่าอันนี้เปิดเปิดเป็นใครคะคนนี้ใช่ไหม ใช่
คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋อง

พิศนุโลกนะคะแล้วก็เป็นกรรมการของบริหารของพรรคก้าวไกลด้วย

อันนี้ก็ดีกรีใช้ได้นะก้าวไกลเขาถึงนำเสนอเพื่อจะเป็น
แคนดิเดต ประธานสภานะ ใช่ ก็นี่จบ
สัตวแพทยศาสตร์จุฬาแล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่สิงคโปร์ด้วยค่ะ